นี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ซอยรัชดาซอยเจ็ดห้วยขวางกรุงเทพ
ผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งรอเขาในร้านส้มตำเลยนะนั่งรอเขามานะครับ
พอเขามาถึงเนี่ยกระหน่ำแทงสิบกว่าแผลเสียชีวิตเนี่ยฮะ
อยู่ตรงกลางซอยเลยนะครับซอยรัชดาพิเศษเจ็ดแยกสามนะครับ
ห้วยขวางนะครับท้องที่สอนอห้วยขวางนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงที่คอและลำตัวรวมแล้วสิบแผลได้นะครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ชื่อนายนัทธวุฒินามสกุลสุขศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีนี่ฮะ
ก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ
เจ้าของร้านส้มตำแถวนั้นเนี่ยบอกว่า
ตอนทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ นายนัทธวุฒิผู้ต้องหามานั่งสั่งอาหารทานในร้านอยู่คนเดียว
แต่มีท่าทีกระวนกระวายจนถึงสักประมาณห้าทุ่มนะ
ผู้ตายเขาก็เดินผ่านหน้าร้านค่ะนะฮะ
ไปเหมือนกับจะไปหน้าปากซอยอยู่ดีดีครับ
นายนัทธวุฒิที่นั่งกินอาหารอยู่ในร้านเนี่ยวิ่งไปฮะแล้วก็ชักมีดออกมา
กระหน่ำแทงผู้ตายแบบไม่ยั้งเลย นะแล้วก็พูดไปด้วยเหมือนกับระบายความคับแค้นใจนะ
ประมาณว่าผู้ตายเนี่ย ไปหาว่าเขาเนี่ยเป็นสายให้กับตำรวจ
ทำให้เขาได้รับผลกระทบทางหน้าที่การงานก่อนที่ผู้ตายจะถูกแทง

โทรศัพท์หลายครั้ง ค่ะ แล้วก็เดินลุกไปฝั่งตรงข้ามไปมองดูสามสี่รอบเห็นคนนึงเขาเดินผ่านมาและ ไอ้คนแทงอะเขาเห็นเขาวิ่งใส่เลยค่ะ เขาวิ่งไปเขาก็แทงแทงเลย ระหว่างนั้นใช่ไหม ค่ะแล้วคนที่เดินผ่านมาคนตายเนี่ยเขามีท่าทีอะไรยังไงไหมคะ เออ ไม่มีเลยค่ะปกติ ค่ะ เขาก็แทงอยู่ฝั่งนู้นอยู่ประมาณสี่ห้าแผลแล้วก็ข้ามมาฝั่งคอนโด
ว่าเอ๊ะทำไมเป็นสายตำรวจแล้วกระทบกับหน้าที่การงานยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ก่อนที่คนก่อเหตุจะกระหน่ำแทงเขาจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเขายังไปคุยอยู่นะ
เพื่อขอให้สงบสติอารมณ์นะให้รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ผู้แทงเนี่ย เห็นมีดเห็นเป็นเงาอะนะเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งแทงกันมา มีเรื่องกันมานะพอมาถึงตรงนี้เราก็เห็นมีดชัดเจนอะนะพอดีผู้ตายล้มพอล้มลง ผู้ก่อเหตุเนี่ย ก็ค่อมค่อมตัวนะน้องเขาล้มฟุบหน้าก็เอามีดแทงอยู่บริเวณท้ายทอยหลายแผลเหมือนกัน
แต่ระหว่างที่วิ่งมาก็โดนแทงมาหลายแผลแล้ว
จากที่เห็นแต่น้องเขาก็นิ่งอย่างที่เราเห็น

บอกให้ผู้แทงหยุดเขาก็ขอโทษนะ
เขายกมือไหว้เรานะขอโทษพี่ที่ผมมีเรื่องหน้าบ้านพี่นะ
ผมเดี๋ยวผมรอตำรวจพี่โทรแจ้งตำรวจเลย
นี่ฮะ คือตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ผู้ตายกับผู้ต้องหาเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับ
ทำงานที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งแล้วมีปัญหาส่วนตัวกัน
ตัวผู้ตายเป็นคนสปลาวนะ

เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะครับว่ามูลเหตุเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่
ส่วนทางผู้ตายเองก็ต้องติดต่อประสานทางญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไป